พูดถึงสงกรานนะคะหลายคนก็นึกภาพตามเลย
ไปกับเพื่อนมีเพลงเพราะดัง
ตัวเปียกสาดน้ำกันแล้วก็มีโฟม
ปาร์ตี้โฟมหลังเนี่ยคือได้รับความนิยมมาก
หลายคนก็ชอบไปเล่นกันมันสนุกสนานนะคะ
แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงมีอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
จากการใช้ไฟฟ้าก็ดีจากพวกสารผลิตฟองก็ดี

แล้วก็มีคนเสียชีวิตเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางกระทรวงมหาดไทยก็เลยบอกว่า
มีการส่งหนังสือเวียนถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดเลย
ให้การจัดกิจกรรมสงกรานปีนี้เนี่ยเน้นเรื่องวัฒนธรรมเน้นเรื่องประเพณี
เป็นหลักค่ะนายประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
สตงเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่สตงได้นำเสนอผลการศึกษา
เกี่ยวกับความเสี่ยงและอันตรายในการจัดกิจกรรมปาร์ตี้โฟม
เทศกาลสงกรานให้กับกระทรวงมหาดไทยแล้ว
กระทรวงมหาดไทยก็เลยมีหนังสือเวียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ
กำหนดแนวทางการจัดงานประเพณีสงกรานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เน้นในเรื่องของประเพณีแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเป็นหลักนะคะ
ส่วนกิจกรรมอื่นที่มีเอาไว้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
อย่างปาร์ตี้โฟมเนี่ยก็จะต้องกำหนดมาตรการคือจัดได้นะครับ
แต่ต้องกำหนดมาตรการและแนวทางควบคุมความปลอดภัยหรือป้องกันความเสี่ยงของประชาชนที่จะเข้าร่วมในแต่ละพื้นที่ให้เหมาะสมด้วย
เรื่องที่ต้องป้องกันมีอะไรบ้างหนึ่งเลยเรื่องของกระแสไฟฟ้า
เพราะว่าไอ้วิธีการทำให้มันเกิดฟองเนี่ยมันใช้เครื่อง มันต้องตีตีออกมา
มันต้องใช้เครื่องแล้วมันก็ต้องมีการใช้ไฟฟ้านะคะก็อาจจะต้องกำหนดให้มีการติดตั้งระบบป้องกันไฟฟ้ารั่วอย่างถูกวิธี
การป้องกันอันตรายจากการแพ้สารที่ใช้ในการผลิตฟองโฟมด้วย ก็ต้องให้คำแนะนำแก่ประชาชนในการทดสอบอาการแพ้สารผลิตฟองโฟมที่ใช้ในงานด้วยนะคะ
ซึ่งจากผลการศึกษาอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมปาร์ตี้โฟมของสตงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำฟองอากาศ
เครื่องฉีดพ่นฟองโฟมและอุโมงน้ำหรือม่านน้ำก็ดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็มีอันตรายค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่ามอก.
หรือไม่ได้รับรองความรู้ความสามารถของผู้ควบคุมเครื่องผลิตฟองโฟมเนี่ยอันตรายมีสิทธิ์เกิดได้แน่นอน
รวมถึงสารที่ใช้ผลิตฟองโฟมเองก็ไม่ได้จัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ประเภททำความสะอาดหรือวัตถุอันตรายที่ใช้ทางสาธารณสุขไง
คือมันก็เป็นสารที่เอาไว้ใช้ผลิตโฟมไม่ได้ไม่ได้เหมาะกับที่จะมาโดนผงโดนผิวเราอะไรขนาดนั้น แหละเนาะ
ใช่ถ้าโดนผิวโดนตาไปก็มีความเสี่ยงที่อาจจะแพ้อาจจะเคือง อาจจะระคายได้